คุณผู้ชมครับวันนี้เราต้องติดตามเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองในประเทศ
กับเรื่องของการแถลงข่าวตั้งศูนย์ปรับโกงประชามติของกลุ่มนปช.
วันนี้ต้องยุติการแถลงข่าวเปิดศูนย์ไป
เพราะว่าตำรวจมีการเข้าไปขอเจรจาให้ยุติการเปิดศูนย์นี้
ไม่ต้องการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
เพราะว่าเป็นการขัดคำสั่งคอสชในการห้ามชุมนุมเกินห้าคน
อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของคนที่อ้างว่าเป็นสารวัตรโจ้
ขับรถปาดกันไปปาดกันมามีการชักปืนขึ้นมาขู่
บอกว่าเขาเป็นตำรวจให้คนอีกคนนึงนั้นเกรงกลัวสุดท้ายไม่ใช่
ก็จับตัวได้นะครับที่บ้านญาติที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
แต่ว่าประเด็นที่เราจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันในวันนี้
มันต่อเนื่องมาจากเรื่องของข้อเสนอของสวท.
เขามีการเตรียมนำข้อเสนอที่ว่าห้ามชาวต่างชาติ
เตรียมเสนอที่ประชุมวันอังคารนี้แล้วนะครับ
ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะส่งความคิดเห็นกันเข้ามา

ในการที่จะห้ามชาวต่างชาติมาตั้งค่ายมวยในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าในต่างชาตินั้นก็จะมีการไปตั้งค่ายมวยไทยอยู่แล้ว

แต่อันนี้เป็นข้อห้ามสำหรับในประเทศเราโดยเฉพาะนะคะ
คิดเห็นอย่างไรส่งไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ

จะได้ส่งข้อความมาคุยกันทั้งเรื่องของประเด็นค่ายมวย
แล้วก็เรื่องของประเด็นข่าวอื่นที่คุณผู้ชมสนใจด้วยค่ะ

จะปรากฏบนหน้าจอของเราตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ
คุณผู้ชมครับช่วงแรกมาติดตามเรื่องที่ทางด้านของกลุ่มแนมร่วมประชาธิปไตย
ต้านผลิตการแห่งชาติหรือนปช.
เดิมทีวันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน
มีการเตรียมแถลงข่าวเปิดศูนย์ปราบโกงประชามตินะครับ

ตำรวจมีการนำกำลังไปขอเจรจาบอกว่า
ให้ยุติการแถลงข่าวเปิดศูนย์ปราบโกงในวันนี้
เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
แล้วก็เป็นการผิดคำสั่งของคอสช.
ที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนขึ้นไปครับ
ติดตามภาพบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมกันครับ
ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการปล่อย
ตัวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

สอง นะครับเงื่อนไขการปล่อยตัว
ปฏิตามภาพบังชั่วมังตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมกันครับ
ปฏิตามภาพบังชั่วมังตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมกันครับ

อาญาครับ มันไม่ได้เป็นการรวม
ตัวเพื่อการชุมนุมที่สถานที่นี้เป็นสถาน
ที่ทำงานของพวกเราเป็นสถานีโทรทัศน์
เป็นที่ทำการของนปชกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
เนี่ยนะครับการแจ้งข้อกล่าวหาที่ว่านี้เนี่ย
ถามว่านี่นะครับตำรวจเนี่ย ฆ่า
การกันเองว่า จะมีการชุม
นุมทางการเมืองกันเกินห้าคน แล้ว
ถามว่ามีการชุมนุมอะไรแล้วยัง
ปฏิตามภาพบังชั่วมังตอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมกันครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับที่นี่คือที่ทำงานของพวก
ผมนะครับ คำสั่งฉบับนี้จึงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
พวกผมเลย และก็มีอาจที่จะรับได้
นี่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศการเจรจาของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.
โดยพันตำรวจเอกสุพลค้ำชูนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยก็ยกคำสั่งคสช.เรื่องการห้ามชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนมาขอความร่วมมือเพราะเกรงว่าจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
ภายหลังการเจรจาก็ได้ข้อยุติว่านปชจะยุติการแถลงข่าวในวันนี้ โดยนปชเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำนปชตามภูมิภาคที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้ครับ

ครับก็ไปรับโทรศัพท์ตรงอื่น นะครับจะรับที่บ้านหรือที่ตรงไหนก็ได้แล้วก็ยังทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมสถานที่คือสิ่งสมมุติป้ายคือสิ่งสมมุติของจริงก็ยังทำหน้าที่ต่อไป ส่วนกลางก็จะไปรับที่อื่นไม่ไปรับในห้องนั้น คือเดี๋ยวผมก็จะดูคำตอบพลเอกประยุทธ์ในวันพรุ่งนี้ว่า ท่านจะต้องการติดใจเพียงแค่นี้ใช่ไหม คนที่เป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยคิดได้เท่านี้ใช่ไหม นะครับที่พยายามดำเนินการทั้งหมด

โดยนปชย้ำว่าไม่ต้องการดึงยูเอ็นเข้ามาแทรกแซงประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายละเอียดของการแถลงข่าวของแกนนำนปช และตำรวจนะครับได้เพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ